สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
ว้าวพี่หนุ่มมาแล้วดูสิ สุดๆจริงๆ

แล้วเธอจะกลับมาทำไม มวลน้ำใหญ่มาเลยเขามาไปแล้ว
เขาบอกมันจะตกภาคขึ้น ไม่อีกวันสองวันนี้จะมา มาไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ไม่
ไม่คือเขามาไปแล้ว เออคือ สะสมมาไปแล้ว
ใช่เขาสะสมมาไปแล้วมาไปหมดแล้ว
และตอนนี้ก็ค้างอยู่นะครับแต่ว่าปริมาณน้ำก็ยังสูงขึ้นเรื่อย
นี่ถือว่าเป็นน้ำขังอยู่ไหมคะหรือว่าเป็นน้ำมันจะระบายไปทางไหนคะคือระบาย
ครับก็คืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนกันแล้วกัน
คือเรียกว่าเป็นน้ำท่วมที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในประมาณ สามถึงสี่ ครั้งของอุบล

หลังจากนั้นก็มาปีสี่ห้าแล้วก็มาปีห้าสี่

ประเด็นที่จุดของอุบล
ที่น้ำท่วมหนักที่สุดในครั้งนี้

พอลงร้อยเอ็ดมาปุ๊บข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป็นยโสธร

จากลำน้ำชีมาจากเซบาย
มาจากแม่น้ำยังต่างนานาเนี่ยนะครับ
ก็ไหลผ่านมาเสร็จปุ๊บเนี่ย

ตามพวกมูลน้อยนะฮะ

แล้วก็จะมาลงสู่แม่น้ำมูล

หลังจากนั้นพอจากอุบลเสร็จปุ๊บ

ผ่านจากแม่น้ำมูลเนี่ยลงไปเรื่อย

ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นแล้วปีนี้ทำให้หนัก

อุบลเองเนี่ยนะครับเป็นแหล่งสุดท้าย

สองบังเอิญว่าพายุเข้าสองลูกด้วยกัน

ก็ตกอยู่ที่อุบลด้วย

อย่างที่บอกไปนะฮะหนึ่งเป็นจุดรับน้ำ

ก็เลยตกซ้ำย้ำอยู่ตรงจุดเดิมตรงนี้
ที่อุบลเนี่ยน้ำก็เริ่มเยอะขึ้นนะฮะ
ประกอบกับในช่วงนี้

ก็มีพายุเข้าเหมือนกันที่สปปลาว
ฝนก็ตกพายุเข้าที่ลาว

ของเราเนี่ยก็ลงโขงเหมือนกัน
น้ำระดับของน้ำเนี่ยมันก็ไปดันกันอยู่

อุบลเนี่ยนะฮะพอเขาปล่อยไปปุ๊บ

เป็นคอคอดเป็นเหมือนคอขวด

แก่งตะนะเนี่ยก็จะมีหินขึ้นมาเต็มไปหมดเลย

ดันน้ำเอาไว้อีกกว่าจะผันลงไป
เป็นคอขวดอีกน้ำก็เลยกระจายออก

มีสะพานที่ข้ามไปคือสะพานสองร้อยปีรัตนโกศิลป์
แล้วด้านข้างก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสะพานเสรีประชาธิปไตย

ปรากฏว่าน้ำเนี่ยไปท่วมฝั่งวาลินเนี่ยนะฮะประมาณนะ

คือหลังคาเนี่ยมิดเลยห้าเมตร
บางที่เนี่ยนะฮะก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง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

เมืองอุบลนะฮะวันพรุ่งนี้ระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทำให้เกิดภาวะน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากหน่วยงานของภาครัฐนะฮะหากต้องการความช่วยเหลือสายด่วนหนึ่งเจ็ดแปดสี่นายกยังฝากว่าขอให้ทุกคนปลอดภัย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

ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาน้ำมาใช่ไหมฮะ

เพราะว่าน้ำมันค่อยมาแล้วค่อยขึ้น
แต่ปีนี้วันที่หกที่ผ่านมาคือวันศุกร์
เนี่ยนะฮะตอนกลางคืนของคืนวันที่หกของคืนวันที่ห้าเดี๋ยวจะเข้าวันที่หก

ตีสองตื่นขึ้นมาน้ำท่วมเข้าบนเตียง

แล้วนี่ไงถึงบอกคนไม่ได้เตรียมตัวกันเลย

จมน้ำมอเตอร์ไซค์จมน้ำอยู่ในนั้น
ไม่ทันเพราะไม่มีการประกาศมาก่อน

แต่ไม่รู้ว่าระดับน้ำคือปกติน้ำจะค่อยซึมมา

เป็นครั้งแรกแล้วถ้าสมมุติเอาจริงถ้าย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อย

ถูกต้องไหมว่าขนาดนี้สี่ห้าอุบลไม่โดนนะ

มันจะหนักมาตั้งแต่แบบภาคเหนือ

แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าไม่มีใครได้เตรียมตัวทัน
คืออย่างปีที่ผ่านมาอย่างปีสอง
เท่าที่มีการไปพูดคุยกับคนเท่าคนแก่

เขาบอกว่าอย่างสะพานสองร้อยปีรัฐนโกศิลป์

ทีนี้ข้างใต้เนี่ยมันก็สามารถที่เอาเรือรอดได้
ณวันนี้เนี่ยน้ำสูงนะก็ยังเรือก็ยังรอดได้นะฮะ
แต่ปีสองหนึ่งนี่คือน้ำมันติดขึ้นมา

แต่ในครั้งนั้นน้ำก็ไม่ได้มาเร็วแบบนี้นะ

เพราะว่าน้ำเนี่ยมาจากอย่างที่บอกไว้ฮะ
มาจากน้ำชีมาจาก ช่วงยะโส นะฮะ

แต่ว่าตอนกลางคืนอย่างคนที่ขึ้นไปอยู่บนบนสะพานอย่างนี้นะฮะ
ก็จะเรียกว่าเขาก็จะมีแบบ

ฟ้าเขาตอบมาให้แล้วพอจะนอนเขาก็จะตัดออกไป

ตลาดตลาดใหญ่ ตรงตลาดตอนนี้ยังยังไม่

ท่วมแล้ว ท่วมแล้วเหมือนกันเหรอคะตอนนี้ก็ท่วมแล้ว
วันที่ผมไปวันแรกเลยเนี่ยตรงตลาดนี้ยังไม่ท่วม

แต่วันนี้มวลน้ำใหม่ก็จะท่วมสูงขึ้นอีก
แต่ว่าน้ำมันถูกผันออกมาจากทางยะโส
เพราะว่าทางยะโสก็หนักเหมือนกัน

อำนาจเจริญเริ่มลงแล้วตอนนี้

บลหนักสุดเพราะอุบลเป็นแหล่งรองรับน้ำสุดท้าย
แต่ที่อื่นๆตอนนี้เริ่มลงแล้วแล้วก็ทางการได้มีการเข้าไป

มาตอนสี่ห้าเนอะจริง
คุณแม่น่าจะลงสักนิดนึงนะคุณแม่มด ลงพื้นที่ไหม

คือจริงแล้วใครก็ได้ที่ลงไปแล้วไปช่วยเขา

แต่ว่าแต่ละคนไปถามเขาก็แบบเขาก็แบบเหมือนกับเขาก็มีกำลังใจนะ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคนเก่าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขายอมรับสภาพแล้วว่าเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ย

มันมีอยู่ แล้ว ใช่แต่ว่าคือบางคนก็เคยอยู่ในในในปีสี่ห้าห้าสี่ปีสองหนึ่งก็เคยอยู่แล้ว แต่มันไม่ หนักขนาดนี้พี่
ก็บอกว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่เขาเคยชินจะให้เขาย้ายอยู่ที่นี่ก็คงเป็นไปไม่ได้มันคือบ้าน เขาอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ อืมอืมอืม นะแล้วก็ไม่เรื่องอย่างเมื่อกี้นายกจะจะไปไปตอบไหมว่า ไม่
นายกก็ไม่ได้บอกวันนี้นายกอยู่ประชุมสภาอยู่
อันนั้นคือทางอีสานตอนใต้ส่วนอีสานตอนบนเองก็หนักนะพี่

แต่โอเคอย่างที่เราบอกอีสานตอนบนมันยังอยู่ติดกับโขง

เราคิดถึงหนองหานหนองหานเราจะคิดถึงสกลนครทะเลบัวแดงอย่างเงี้ยหนองหาน
เขาบอกว่าหนองหานเองเฉพาะที่จังหวัดสกลนครเนี่ย
ตอนนี้มันมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่อำเภอภูพานเนี่ย
ปริมาณน้ำฝนเนี่ยสูงมากนะฮะ

ชาวสกลนครต้องระวังปริมาณน้ำจากเทือกเขาภูพาลจะไหลสู่หนองหาน
ทำให้ส่งผลในระดับน้ำในหนองหาเนี่ยจะมีปริมาณน้ำที่สูงขึ้น
แล้วก็แน่นอนว่ามันจะระบายไม่ทัน
เพราะฉะนั้นชาวอีสานตอนบนเองก็ต้องติดตามกันอย่าง ใกล้ชิดหน่อย
เพราะว่าจริงตอนนี้มันมีข่าวออกมาตลอดว่าเดี๋ยวจะมีพายุนั่นพายุนี่มา

แต่ตอนนี้คือตอนนี้อุตุเข้ามาบอกแล้วว่าทุกอย่างมันเป็นข่าวลือนะฮะ

บอกเตรียมเข้าไทยทางอุบลบอกให้เตรียมอพยพอะไรอย่างนี้นะครับ
คือตอนนี้ผู้สื่อข่าวเขารายงานมาว่ากรมอุตุนิยมวิทยาแถลงชี้แจง

เตรียมเจาะเข้าไทยทางจังหวัดอุบลราชธานี
บอกให้เตรียมอพยพในวันที่ สิบถึงสิบห้า กันยายนนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีการระบุออกมาแล้วนะครับว่า
ที่มีการส่งข้อมูลผ่านสังคมออนไลน์ต่างนานานั้น
โดยมีการแจ้งเตือนนะครับว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเนี่ย
เกิดขึ้นทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์
แล้วก็จะเคลื่อนตัวมาทางอุบลเนี่ยนะครับ
กรมอุตุเขาชี้แจงมาแล้วนะฮะว่า
ในขณะนี้ยังไม่มีพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้น
และในระยะสัปดาห์นี้ยังไม่มีพายุใด

กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการติดตามสภาพอากาศ

รวมถึงติดต่ออย่างติดตามอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะ
ถ้ามีสภาพอากาศที่ไม่ดีแล้วมีผลกระทบ

กรมอุตุจะแจ้งให้ประชาชนนั้น
ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีนะครับ อ่าอืมนะ อันนี้เราก็ต้อง ติดตามกัน บางที อืมแต่ก็ต้องติดตามแต่ขณะเดียวกันฝนยังมีอยู่นะฮะยังมีหลายๆพื้นที่อย่างวันนี้โทรไปเช็คที่อีสานตอนบนก็ฝนก็ยัง ตกอยู่อืม ฝน ยังตกอยู่ใช่ไหมที่แต่ที่อุบ

คือเป็นรอยนิ้วเป็นรอยเป็นนาฬิกา
เห็นนี่คือผมใส่เสื้อแขนยาวนะ
นี่คือใส่เสื้อแขนยาวแล้วนะ โอ้แสดงว่าแดดรุนแรงมากทีเดียว เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมลองคิดถึงชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นน่ะ เราเนี่ยพอแบบร้อนปุ๊บเรายังเข้าร่มนะแต่ของเขาไม่มี โอ้โหลำบากผมบอกเลยต้องช่วยกันครั้งเนี้ย โอ้โห ไม่มี ไม่มีร่มด้วย

ธรน้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับก็ ใครเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ก็ส่ง มาบอกกันได้นะคะคุณผู้ ชมค่ะ อืม อืม นะ อ่ายโสลด แล้วร้อยเอ็ดลดแล้ว อำนาจเจริญลดแล้ว นะฮะ อืม แต่ ก็แน่นอนพี่หนุ่มว่าอีกสองเดือนกว่าน้ำจะหมด
ประมาณนั้น คือเขาคิดว่าประมาณนั้นคือทีเนี้ยไอ้สิ่งที่เราควรจะต้องตระหนักในวันข้างหน้าก็คือว่า โอ้นานมาก เลยอะนานมากเลยอะ
ถ้ามันลดเร็วก็ไม่มีปัญหา ถูกไหมฮะแต่วันนี้มันเป็นข่าวขึ้นมาอย่างเงี้ย อืม
ก็มีแต่คนอยากจะเข้าไปช่วยเหลือเพราะวันนี้มันเป็นข่าวไง
แต่ผ่านจากนี้ไปพรุ่งนี้มาลืนนี้อีกห้าวันเจ็ดวันสิบวันหนึ่งเดือน
น้ำยังท่วมอยู่ข่าวหายไปใครจะเข้าไปช่วย เขาเขาจะ อยู่ยังไงเขาจะอยู่ ยัง ไงล่ะ

คุณต้องแบบช่วยเขาจนกระทั่งกว่าเขาน้ำจะลงอะ

หนักหนักหนัก หนัก คุณแม่ดูสิสัตว์ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ดูสิ

ก่อนหน้านี้มีคนเนี่ยนะฮะเอาหมาไปปล่อยที่วัดแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าไอ้หมาเหล่านั้นเนี่ยมันมีหมาเจ้าถิ่นที่อยู่ในวัด
หมาเจ้าถิ่นในวัดที่อุบลเนี่ยบางบางจุดนะฮะเขา
ก็ดันดันพวกหมาที่ไม่ใช่ ที่ไม่แข็งแรงให้ออกไปอยู่นอกวัด
พอไปอยู่นอกวัดเสร็จไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นน้ำท่วม
น้ำมันจะท่วมนะฮะพอน้ำท่วมเสร็จปุ๊บเขาก็จะหนีขึ้นไปอยู่ที่ดอน
พออยู่ที่ดอนเสร็จปุ๊บอยู่กี่ตัวรู้ไหม กี่ตัว
ห้าร้อยตัว หมาไปอยู่ห้าร้อยตัวแล้วก็มีวัวมีควายขึ้นไปอยู่ด้วย ไอ้บ้า
ที่สำคัญนะฮะหมาเนี่ยบางส่วนนะครับมันมันไม่มีแหล่งอาหารกินแล้ว
มันหิว มันพยายามว่ายน้ำหนีมาส่วนหนึ่ง กินกันเอง

จมน้ำตายไปร้อยกว่าตัวนะแล้วบางส่วนกินกันเอง
ล่าสุดเนี่ยคุณบินบรือฤทธิ์นะฮะแกก็เลยเอาหน่วยร่วมกตัญญูเนี่ย
แบบฝ่าเข้าไปจนกระทั่งไปถึงจุดนั้นน่ะ

พอเขากลับมันว่ายน้ำตาม
พอมันจมน้ำปรากฏว่าทีมกู้ภัยต้องโดดน้ำไป

คือเราไม่รู้เลยว่าตรงนั้นเป็นถนนเอางี้ดีกว่า

เสาไฟฟ้าสูงสูงห้าเมตรเนี่ยมันเนี่ย

มันเหลือแค่ม่วงในโผล่มาตรงนี้หายไปเลย

พายเรือเข้าไปอย่างนี้ผมเอาเรือพายเรือเข้าไปอย่างนี้
สายไฟต่างนานานะต้องเอาไม้พายเนี่ย ดันขึ้น

แล้วงูเนี่ยโอ้โหแบบเยอะมาก
เพราะเขาก็ออกมากันหมดเพราะเขาก็ไม่มีที่อยู่
มันไปอยู่บนต้นไม้มาลงแมลงเนี่ยน่ากลัว
โอเคก็เป็นกำลังใจให้กับชาวอุบลนะฮะ

ถ้าเกิดว่าเราขึ้นอยู่ดีรถไฟฟ้า
แล้วก็เกิดมีคนมาแอบถ่ายรูปเรา
แล้วก็เอาไปลงในเพจของตัวเอง
จนหลายคนก็อาจจะตกใจ
เพราะมันมีการแบบบรรยายคำใต้ภาพ
ที่มันส่อไปในทางแบบคุกคามทางเพศ

ก็บอกว่าไปแอบถ่ายสาวในรถไฟฟ้า

พบว่าโดนนับสิบรายเลยนะคะ
ก็ไปแอบถ่ายรูปเพื่อนของตัวเองเนี่ยนะคะ
ในขณะที่ขึ้นรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรียลริง
ซึ่งเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวมาก

ยังมีผู้หญิงอีกหลายต่อหลายคน
โดยทั้งหมดถูกแอบถ่ายภายในสนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในระแวกนั้นค่ะ
อย่างไรก็ตามหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ดังกล่าวปิดหายเงียบไปเลยค่ะ

เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะสร้างความไม่สบายใจต่อผู้แอบถ่าย
ทั้งยังถือว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ถูกแอบถ่ายด้วย
แม้กฎหมายไทยเขาจะบอกว่ามันคือการถ่ายรูปในที่สาธารณะ
แต่ว่ามันติดใบหน้าคนอื่นไม่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
แต่หากนำไปเผยแพร่แล้วก็ทำให้คนที่มีใบหน้าติดมาด้วย
เสียชื่อเสียงก็อาจจะเข้าข่ายมีความผิด

ถูกคือบางทีถ่ายเอาไว้แต่ยังไม่ได้เผยแพร่ออกไป
มันยังไม่มีใครรู้แต่เมื่อไหร่ที่มีการเผยแพร่ออกไปปุ๊บ
ถือว่าเป็นละเมิดสิทธิของเขามันอาจจะทำให้เขาเสียชื่อเสียง

ใครจะไปรู้ว่าเราแบบถูกแอบถ่ายหรืออะไรอย่างนี้
ก็เข้าห้องน้ำทุกวันนี้มันยังถ่ายคลิปเลย
อยู่ในทวิตเตอร์เนี่ยว่อนไปหมดเลยเนาะ
ทุกวันนี้แองจี้เธอดูทวิตเตอร์บ้างหรือเปล่า
ดูค่ะดูตลอดคุณแม่ข่าวน้ำท่วม
เดี๋ยวฉันดูภาพหลุดอะไรอย่างนี้เธอ

ดูน้ำท่วม ผู้ชาย อ๋อ ผู้ชาย คือน้ำท่วมก็ต้องดูนั่นแหละ
แต่เดี๋ยวก็ต้องส่งกำลังใจกันไปเยอะอยู่

ผมเคยไปช่วยน้ำท่วมกับคุณมดดำนะ
สมัยก่อนพายเรือกันนะจำได้ไหม
น่าสงสาร แต่อันนั้นมันอยู่แค่อยุธยาไงแต่เขาบอกอีสานตอนนี้หนัก

แต่ก็เดี๋ยวก็สักเดือนหน้ามันน่าจะมีพายุอีกลูกอยู่แล้ว
ไปด้วยกัน เราอยู่คนละช่องเธอ โอ้ย โอ้ คนไทยเหมือนกันคุณแม่ เราคนไทยเหมือนกันการจะไป หรอก ไปด้วยกัน นะ ไปด้วยกัน คุณต้องไป พ่อคุณเนี่ยเป็น ก็เป็นข่าวใส่ไข่ลงไปแล้วกัน เออ ฮะ เธอไปก่อน เจ๊ โอ้แล้วคุณแม่แล้ว ไม่ใช่

ตรงนั้นเป็นแก่งตะนะ มีแก่งตะนะที่มันเป็นคอดลงไปอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้น้ำก็จะแบบว่าพอระบายยากเพราะมีพวกโขดหินพวกอะไรเงี้ยน้ำก็จะกระจายออกแล้วก็ ค่ะ
สำคัญคือสปปลาวเนี่ยพายุเขาเข้า แล้วน้ำก็ท่วมลาวเหมือน กันเพราะ ฉะนั้นเนี่ย เข้าแล้ว น้ำก็ท่วมเยอะกว่าแล้ว

ลงโขงเหมือนกันเราก็ลงโขงเหมือนกันไง

ลงโขงเร็วกว่าเราเพราะอะไรรู้ไหมเขาไม่มีพื้นที่กั้นน้ำ

ทางการก็แกก็ทางการก็ดีนะเขาก็ติดเครื่องแบบ

คือทำให้น้ำเนี่ยระบายเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้

มันก็จะไปติดอยู่ข้างในมันก็ดันไม่ได้

ก็ไปดูเขาทำอะโอ้โหน่ากลัวต้องกระโดดไป
อยู่บนทุ่นแล้วค่อยไปดึงผักตบเนี่ยออก

แต่บางทีแบบภัยธรรมชาติก็ต้องเข้าใจ
แล้วก็อีสานเหนือก็ได้ต้องระวังอยู่นะฮะ
ตอนนี้สกลนครเอ่ยอะไรก็เอ่ยแม้คุณไม่ได้โดนหนัก
แต่ก็มันจะ เฝ้าระวัง กันพอสมควรเฝ้าระวัง อืม
นี่จำภาพวาดพระพุทธรูปอุลต้าแมน
จำได้คนพูดกันให้แบบแซ่ดเลย
ตอนนี้รู้สึกมูลค่าไปที่หกแสนบาทแล้ว
ปิดไปแล้วปิดประมูลแล้วเมื่อเช้านี้ แล้วนะเป็น แต่ก็เข้าใจสงสารน้องผู้หญิงก็เหมือนกันเนาะ อืม
เอางานมาเป็นความคิดอย่างที่เราพูดมาตั้งหลายอย่าง

ตลอดที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นข่าว
ไปซื้อภาพนะฮะตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องนะ
คนที่ซื้อเนี่ยซื้อตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องลุกลาม

เพื่อเอากลับไปทำลายที่โคราช

และภาพก็อยู่ในมือตนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ขอประกาศว่าตนขอใช้สิทธิ์ในความเป็นเจ้าของ
จะไม่คืนภาพและจะนำภาพไปประมูล
ล่าสุดเจ้าของภาพรายดังกล่าวนะฮะ

ภาพถูกประมูลในราคาหกแสนบาท
ผู้ชนะการประมูลได้โอนเงินมัดจำมาแล้วสี่แสนบาท
โดยเงินจำนวนนี้จะถูกนำมาแบ่งใช้ประโยชน์หลายส่วน
โดยระบุข้อความว่าภาพนี้ปิดที่หกแสน
เขาเพิ่งโอนเงินมาสี่แสนเป็นค่ามัดจำเนี่ย
แล้วก็ขอลบสเตตัสของผู้ที่ชนะประมูลนะครับ

ก็คือจะไปบริจาคไปที่โรงพยาบาลด่านขุนทศนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยบอกจะไปซื้อเตียงปรากฏว่าทางโรงพยาบาลบอกเลยบอกว่า

คาประมาณเจ็ดแสนนะฮะแต่ว่าเงินอันนี้

แล้ววันนี้เนี่ยนะครับมีการประมูลภาพที่สองแล้ว

พรุ่งนี้บ่ายสามโมงจะถึงที่สิ้นสุด

ผู้ที่ประมูลจะต้องโอนเงินภายในสามชั่วโมงหลังจากปิดประมูล

เก้าเก้าหกสี่ ก็ยึดเวลาในเฟซบุ๊ค

ภาพที่สองคือภาพซ้ายมือนะครับ ไปภาพซ้ายมือ นี่ค่ะภาพ ภาพเดียวที่เป็นองค์องค์พระพุทธรูปเดียว
องค์ที่หกแสนคือภาพแรกถูกรูปใหญ่ถูกต้องไหม
แสนหกแสน แล้วภาพนั้นตอนนี้อยู่ที่
ตอนนี้ก็คืออยู่แบบว่าเขากระจายกันไปแต่เขาไม่บอกไปที่ไหน
แต่บางคนเขาไม่ได้ประมูลเขาบอกตอนนี้ประมูลสองภาพนี้ก่อน
ประมูลภาพแรกจบไปแล้วหกแสนอีกภาพหนึ่งคือทางฝั่ง ตอนนี้ได้ห้าแสนเจ็ด

แต่ก็ไม่เห็นด้วยที่จะเอาไปทำลายเนาะ อืม

เปิดราคาที่หกพันห้าเองนะคะเนี่ย
ซื้อภาพมาเนี่ยตอนที่ยังไม่มีเรื่องก็ซื้อมาแค่สี่พันห้า ค่ะ

ได้รับแจ้งมาจากเพื่อนของเขาบอกว่ามันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นที่นครที่โคราช นะฮะทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวเขาเอามาเก็บไว้แล้วกันเพราะเขาซื้อมา อืม
เสร็จข่าวมันเริ่มออกพอมันดังปั้งขึ้นมาปรากฏว่าก็จะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่ม พุทธศาสนาเพื่อแผ่นดิน
เขาก็ออกมาแจ้งความนะฮะ
ก็ปรากฏว่าทางนี้เขาก็บอกว่ามันมีคนไปบอกว่าจะมีการยึดภาพนี้เอาไปเผาทิ้ง นะฮะ อืม

อ่าทางคุณประกอบเขาก็เลยไม่ยอม
ก็เลยมาเขาบอกว่าทั้งนั้นเอาไปเผาทิ้งเฉยเนี่ยเสียดายเขาเอามาขาย
ในโฆษีพิพัฏศิลปินทางชาติเนี้ย
แกก็ออกมาแล้วก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก
แล้วให้ดูที่เจตนาเพราะเด็กเองก็ออกมาบอกเหมือนกันว่า
แล้วก็ทางพุทธเจ้าเนี่ยหรือตัวแทนของพระเจ้าคือ

พระพุทธรูปเนี่ยนะฮะก็เป็นเหมือนแบบ

มาโปรดสัตว์แล้วก็แบบพิชิตมาร

ความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน ทางอาจารย์เฉลิมชัยแกก็เลยบอกว่า
ก็ไม่เห็นจะต้องไปตำหนิเด็กขนาดนั้น
มีอะไรก็ตักเตือนไปแต่ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดี

มีทาง อ่ากลุ่ม ไปฟ้องใช่ไหม

ไปแจ้งความก็คือจะมีเด็กที่วาดรูปหนึ่งคน

มีเป็นผอของเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ด

เพราะว่าให้สถานที่ในการจัดโชว์นะฮะ
แล้วก็ไปฟ้องอาจารย์เฉลิมชัย

ไม่แล้วไปทำไมก็เราก็เห็นเจตนารมณ์ของเหล็ก

ไม่ใช่แบบว่า เขาก็มีเจตนาในความคิดของเขาที่ดีนะ

อย่างพระพิคเนธเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อเลยว่า
ทำยังไงก็ได้ให้พระพิคเนธเนี่ยเป็นเทพที่เป็นเหมือนเพื่อน
แต่พระพุทธเจ้าที่เด็กมีนิ่งเด็กอายุเพิ่งเท่าไหร่เองเนาะเด็กอยู่เลย
มีนิ่งออกมาว่าอยากให้แบบว่าพระพุทธศาสนาเขาคือซุปเปอร์ฮีโร่ที่จะมาปราบทุกข์
เด็กคนนี้อีกหน่อยอาจจะเป็นศิลปินที่แบบว่ามีความคิดที่กว้างไกลมากเลยนะ
ใช่แต่ทีนี้มันก็แน่นอนมันมีสองมุมมองนะ

ซิล่าหัวเป็นพระแล้วก็ออกไปประมูลขายอย่างนี้ได้เหรออ่า คนก็มองอีกมุมนึงแบบนั้นแต่เราว่า
ในมุมผมเองหรือหลายๆคนก็มองว่า เชื่อว่าหลายๆคนก็ รู้จักผิดชอบชั่วดี เข้าใจ

เพราะว่าตั้งแต่ครั้งนี้ไปมันมีสองกระแสอยู่แล้ว

เขาก็คงรู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสิ่งที่

ได้อย่างรุ่นพวกเรายังได้ยินเขาว่าพระปฏิบัติ
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเด็กรุ่นนี้ทุกวันนี้
วาดพระก็ดีแล้วเพราะอะไรรู้ไหม

พระฆ่าคนพระเอาศพไปฝัง

ผมคุยกับทางพระพยอมมาท่านพูดดีมาก ว่า

เรื่องของศาสนาเนี่ย
เป็นการที่แบบว่าคุณจะต้องให้อภัย
ไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่าต้องไปแจ้งความให้ติดคุกติดตาราง

คดีถึงที่สุดติดคุกเจ็ดปีนะคุณ

อยากให้ลองไปมองในเมืองไทยเนี่ย

มีพระอะไรอย่างนี้เขาก็มีแบบแตกต่างกันไป

ไม่ได้แบบดูถูกดูหมิน

ถ้าสมมุติเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเด็กรุ่นใหม่มันเห็น

พุทธประวัติไหมล่ะ ใช่เข้าใจได้มากกว่า
ลองให้หลานลูกหลานเรามาดูสิว่าเห็นอย่างนี้ปุ๊บ

อืมใช่ป่ะแต่จริงแล้วนะ

คือถูกสร้างเนี่ยมาจากคนไทยนะ

เขาบอกเลยว่าเอามาจาก
ผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นคุณสมโพธิแสงเดือนฉาย

ก็มีช่วงไม่จำได้เหรอที่เขาฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์ว่า

อะไรอย่างเงี้ยของไทยก็มีประวัติ
แล้วก็แบบลากเง่าที่เขาเอาไปยันกัน

จะมีหูมาข้างลงมาแบบนี้
ขอส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องชาวอีสาน

จะลงอีกไหมครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คงไม่ได้ลง
เสาร์อาทิตย์อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย

น่าจะไปอีก โอเค ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ

เรื่องของการงดแจกถุงก๊อบแก๊ป

แล้วใช่ไหม จะเริ่มแล้ว ไปเกี่ยวกับแจกถุงก๊อบแก๊ป

ราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะคะ อืม รัฐมนตรีท็อปเหรอฮะ
ก็ถือว่าเป็นประธานในการประชุมปรึกษาหารือ

ภาคเอกชนทั้งห้างสรรพสินค้าเองนะคะ

ยักษ์ใหญ่ทั้งสี่สิบสามภาคีนะคะ

ที่เข้าร่วมแล้วนะคะเพื่อขอความร่วมมือ

ขยะพลาสติกที่กำลังคุกคามชีวิตของสัตว์ทะเลสัตว์บกแล้วก็คนจนกลายเป็นว่ามันกลายเป็นวิกฤตของประเทศ
ศไทยที่สำคัญมากเรื่องของขยะทะเล ซึ่งขณะนี้เนี่ยไทยมีปริมาณมาก
อยู่อันดับหกของโลกแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

ยะทะเลมากอันดับหกของโลกกันแล้ว

และร้านสะดวกซื้อรายใหญ่ สี่สิบสาม แห่ง

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก

ที่อาจจะแบบถ้าสมมุติว่าคุณไม่ใช้ถุงพลาสติก
คือแต่ละที่ก็จะมีแบบว่าแคมเปญอะไรที่แตกต่างกันไปนะคะ
ซึ่งบอกว่าสามารถลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกถุงหูฮิ้วได้มากกว่า สองพัน ล้านใบ
หรือว่าประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ
ที่สำคัญสามารถรวบรวมถุงผ่าบริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างไปแล้วกว่า แปดพัน ใบด้วย
ก็คือหลังจากที่เราเริ่มงดมาเนี่ยประมาณประมาณปีกว่าประมาณปีกว่าที่ผ่านมามันช่วยได้ขนาดนี้
ดังนั้นเนี่ยถ้าหลังจากนี้ไปเชื่อว่าหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ถือว่าจะเป็นวันสำคัญ
ในการที่จะลดปริมาณถุงพลาสติกค่ะที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยนะคะว่า
จะลดเนี่ยก็จะกำจัดได้ประมาณสัก เจ็ดแสนแปดหมื่น ตันต่อปีเลยพี่
ก็จะช่วยได้เยอะนะคะเรียกว่าเราก็ลองดูกันก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้กว่าหนึ่งล้าน
ตันคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยก็เรียกว่าช่วยได้เยอะทีเดียว
นี่ต้องบอกว่าดรธรเองนะคะก็เรียกว่าฝันเป็นจริงเลย
จากที่แบบว่าตั้งใจที่จะเรียกร้องในเรื่องนี้มาสักพักแล้วอะเนาะ

หนึ่งมกราคมคุณไม่มีสิทธิ์ไปโวยที่แคชเชียร์กันแล้ว
ว่าถุงอยู่ไหนถุงอยู่ไหนเพราะมันก็ต้องเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมโดยสิ้นเชิงแล้ว

เอาไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีเหตุเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส
คุณมดดำคุณผู้ชม อันนี้น่ากลัวมากได้เห็นคลิปแล้วว่า
จราเข้ฮะลากหลานของคุณลุงเนี่ยไปกินต่อหน้าต่อตานะฮะ
เหลือแต่ศพไร้หัวแล้วก็แขน นี่นะ ครับ นี่ นะฮะ อืมแค่ดู เลยกลัว
เขามีการรายงานนะครับว่าเกิดเหตุสลดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในหมู่เกาะบาลาบัก
พื้นที่ทางตอนใต้นะครับของทางประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งปรากฏข่าวจระเข้นั้นทำร้ายมนุษย์บ่อยครั้งนะฮะ
ล่าสุดนะครับพบว่ามีเหยื่ออีกรายหนึ่งที่ต้องตกเป็นเครื่องสังเวยให้กับจระเข้ขนาดใหญ่
นั่นก็คือโรมิโลสปายานิมิรันดานะครับเป็นเด็กหนุ่มวัยสิบห้าปีที่ออกไปตกปลาในแม่น้ำกับคุณลุง
ถูกจระเข้กัดกินศีรษะแล้วก็แขน ซ้ายแล้ว ก็ขาทั้งสองข้างโอ้ ตาย
ทิ้งเอาไว้เพียงลำตัวกับแขนอีกข้างที่เหลือหนึ่งให้ดูต่างหน้านี่นะฮะ
ที่วงไว้นั่นน่ะดูสิครับ
รายงานเปิดเผยนะครับว่าเหตุดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้ากันยายนนะ ครับ น่า กลัว
มิรันดานั้นได้ออกไปตกปลาที่แม่น้ำปาโบนะครับกับไปน้ำไปที่แม่น้ำกับปาโบ
เป็นคุณลุงของเขาวัยสี่สิบปีเพื่อที่จะนำปลานั้นมาทำอาหารมื้อกลางวันครับ
แต่ในระหว่างที่คุณลุงเนี่ยกำลังดำน้ำลงไป
เด็กหนุ่มก็ลุยลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะไปวางอวน
ปรากฏว่ามันมีจระเข้ ตัวใหญ่ มาก เจอจระเข้ เด็ก หนุ่ม

จราเข้ตัวใหญ่มากโผล่ขึ้นมานะครับ
แล้วก็ฝังเขี้ยวไปที่คอของเด็กหนุ่มคนนี้
จนกระทั่งเด็กหนุ่มคนนี้หมดสติไปนะครับ
แล้วจราเข้เนี่ยมันก็ลากตัวเด็กคนนี้ลงไปในน้ำ นะฮะ
หลังจากนั้นลุงก็โผล่ขึ้นมาคุณผู้ชมครับ
เขาก็เห็นแต่ไฟฉายของหลานเขาลอยอยู่ตรงผิวน้ำ
เขาตกใจมากนะฮะแต่สุดท้ายต้องช็อกหนักเข้าไปอีก
เมื่อจราเข้ตัวดังกล่าวนั้นมันโผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วไม่
แล้วก็คาบร่างของหลานเขาเนี่ยนะฮะ ลงน้ำ
เหวี่ยงกระเด็นข้ามฟากฝั่งน้ำมา
ก่อนจะไหว้ตามไปคาบร่างของเหยื่อ
แล้วก็มุ่งหน้าไปแม่น้ำจุดที่ลึกกว่า
เพื่อจะเอาไปกิน เพื่อจะลงไป เอาไปกิน

ลุงบอกว่าเขาพยายามจะสู้จราเข้ตัวนี้เพื่อช่วยหลานเขา
แต่ว่าจราเข้นั้นมันใหญ่เกินไป

แต่จราเข้มันรวดเร็วและแข็งแรงเกินไป
ผมพยายามร้องขอความช่วยเหลือแล้วด้วย ฮะ
ตำรวจเองก็พยายามเก็บกู้ศพที่เหลือนะฮะ
เพียงแค่ลำตัวของเด็กหนุ่มเท่านั้นนะฮะ
แขนข้างหนึ่งของเขาก็ยังอยู่
อวัยวะอื่นเพราะว่าจะเป็นหัว

หมดเลยทั้งหัวทั้งแขนทั้งลำตัวส่วนบน

ตัว ก้มๆแบบเก็บอวนอย่างเงี้ยมันขึ้นมาแล้วมันกัดเข้านี่เลยอะ โอ้ตายละไม่กล้าไป ตัวเขาไม่ก็โดนเสื้อทงไปหมดแล้วระบบ แองจี้เธอน่าไปเก็บปลาจับปลาแถวนั้นบ้างเนาะ เขาไม่กินเนื้อหนูหรอ

เป็นพิษ อุ้ย ไม่กล้ากินเหรอ โอ้ ทุกวันนี้กินผู้ชายทีละสองสามไม้
จระเข้ก็ จระเข้จะเหลือเหรอกินจระเข้อีกทีคุณแม่น่ะ ไอ้บ้า
นี่ถ้าสมมุติรถเราโดนชนทีไรหวยออกทุกที
อุ้ยเราจะอยากให้ชนไหมใช่ไหม
แต่กัญชัยไม่กัญชัยรถเป็นรอยนิดนึงโอ้เหมือนแบบว่าพายุเข้าเธอ
ไม่ได้ก็รถพี่หนุ่มเขาเลขตัวเดียวไง
ไม่ใช่เครียดเขาแบบเขาเครียดรถเป็นรอยนิดเดียวอะไร
ไม่แต่ถ้าสมมุติเลขมันใช่อะพี่เอาไหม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

ความเสียหายนั้นคือรถของนายประจันทาให้งามนี่ นายประจันทาให้งาม
อายุเจ็ดสิบห้าปีนะ นี่ นะ ซึ่งรถของแกเนี่ยก็ถูกชนท้าย นี่คนนี้ คนนี้
ด้วยความเสียหายนั้นนั่นแหละนะแกเป็นคนชาวตำบลศรีสุโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะครับ
เจ้าของรถกระบะเนี่ยทะเบียนบใบไม้นอหนูหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้าเป็นเขียนไว้แล้ว บนหนึ่งแปด เก้า อุดรธานีถูกชนท้ายจนยุบเสียหายเนี่ยบนบนหนึ่ง แปดเก้า
รถของตนเนี่ยก็จอดอยู่หน้าร้านสังคมการไฟฟ้าโดยจอดแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ไม่เห็นจะเคยโดนชนเลยแต่มาปีนี้โดนชนแล้วถึงสามครั้ง
อุ้ยรอบนี้ เดี๋ยวนะเขาชน
ล่าสุดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรถเก๋งมาชนจนท้ายยุบ
ยังดีนะที่คนชนเนี่ยเขาก็รับปากแล้วว่าจะซ่อมให้
แต่ที่น่าแปลกเพราะว่ารถของตนเนี่ยถ้าถูกชนเมื่อไหร่
หวยก็จะออกเลขนั้นคือก็จะออกเลขทะเบียนของตัวเองทุกครั้ง จะไม่ออก
จะไม่ออกก็งวดนี้แหละ เป็นข่าวนี่แหละ เดี๋ยวนะนั่นน่ะดิ

ถูกแต่ตัวเองเป็นคนที่ไม่เคยเล่นหวยไม่เคยซื้อหวย

ชาวบ้าน กลายเป็นชาวบ้านแถวบ้านดุงเนี่ย ชาวบ้าน
ก็เลยรู้เลยว่าถ้ารถคือรถของแกจอดอย่างนี้มาสิบปี
แล้วแกก็แปลกสิบปีมันก็ควรจะนานทีโดนชนที
อยู่ดีทุกครั้งที่ชนงวดนั้นจะต้องออกเลขแปดเก้าหรือหนึ่งแปด
อ้าวเดี๋ยวลองดูสิหนึ่งแปดเก้าเนี่ย

หน้าซอยหรืออะไรอย่างนี้ทุกคนจะออกไปไทยมุงออกไปก่อน

ถ้าว่าหลังจากวันนี้ไปสมมุติว่างวดนี้มันจะออกอันนี้จริง
ปั๊บคุณลุงจอดรถตรงไหนจะมีคนพยายามจะชนไหมเนี่ย

พยายามจะไปชนรถคุณลุงอ้าวเดี๋ยวรถแบบมันจะได้ถูกเลข

แปลกเพราะตรงนี้รถของแกแกจอดตรงนี้มาสิบ

เปลี่ยนที่จอดแต่บทที่หวยมันจะออกทีไร

แล้วอยู่แถวบ้านดุงอยู่แถวเกาะคำชโน
แล้วรถแกก็ชัดเจนด้วยไง

ไปบนบานสารกล่าวไว้อย่างนี้

นี่ไงก็มันใกล้แล้วอะพี่ แต่งวดนี้แปดเก้าเก้าแปดมาแรงคุณแม่ หนึ่งแปดเก้า เออ

บอนอขอใช้คำบอนอบ อน บอน บอนอ

เอ้าไปเรื่องดีกันหน่อยนะฮะ
เรื่องต่อไปขอเอาใจคนรักศิลปะแล้วก็แฟชั่นหน่อย

เราจะพาไปพบกับสุดยอดศิลปินนักออกแบบชื่อดังระดับโลกนะครับ
คือใครเธอ เขาบินมาออกแบบผลงานเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ

เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์นะครับ
ให้เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสีสันสดใส
งานนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็มีอะไรพิเศษ

สยามเซ็นเตอร์เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์
และผู้นำในการสร้างแรงบันดาลใจ
ให้กับผู้ที่หลงไหลศิลปะทุกแขนง
เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาสัมผัสงานยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างใกล้ชิด
โดยการคว้าสุดยอดศิลปินระดับโลก

ซึ่งเป็นผลงานที่สร้างสรรค์แรงบันดาลใจ
จากการระเบิดของรูปทรงเลขาคณิต
ที่มีสีสันสดใสเช่น

กระบอกที่ถูกหั่นรูปกราฟิก

เสมือนงานศิลปะที่ลอยอยู่บนอากาศ
เมื่อมองรอบจะทำให้รู้สึกมีความสุข

และมีความแอฟแตรกตามสไตล์ฝีมือ
ของสองศิลปินระดับโลก

ยังได้ออกแบบลงบนกระเป๋าคอสเมติก

และเคส AirPods สุด Exclusive
คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะไปชื่นชมงานศิลปะ

ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ

ก็เป็นเรื่องของความสวยความงาม

สำหรับผู้หญิงนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
โดยเฉพาะเรื่องของการเขียนคิ้วคุณผู้ชม

ไม่อย่างนั้นเนี่ยแหมบางคนอาจจะออกจากบ้านไม่ได้เลย
หน้าสดไม่ว่าแต่คิ้วจะล้นเนี่ยไม่ได้เด็ดค่ะ
เพราะว่าคิ้วถือว่าเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะ
โดยเฉพาะสาวที่คิ้วบางคิ้วน้อย
ยิ่งต้องหาตัวช่วยสำคัญมาช่วยนะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อมาเพิ่มมิติให้กับใบหน้าของเรา
และที่สำคัญต้องเขียนง่ายประหยัดเวลารวมถึง

วันนี้ค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ปัญหาของสาวมาแนะนำหน้าเรานี่เลยนะคะ
ที่มีขนาดเรียวเล็กพกพาสะดวกน้อง
และที่สำคัญเนี่ยหัวดินสอยังเล็กมาก
เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ
ทำให้เวลาเขียนคิ้วเนี่ยจะขึ้นกรอบหรือวาดโครงคิ้วได้ง่าย
ดินสอเป็นเนื้อครีมเกลี่ยง่ายสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ดี
สีไม่หลุดหายระหว่างวัน

เขียนคิ้วสายเกาหรือสายฝ่อ

เป็นแท่งดินสอที่มาพร้อมกับแปลงปัดจัดทรงคิ้ว

คิ้วของคุณก็จะเรียงเส้นสวยงามนะฮะพร้อมจะออกจากบ้านแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีดำเทา
เดาดำ แหม แหม เดาดำ แหม จะเล่นมุกก็ไม่บอก
สีน้ำตาลอ่อนสีช็อกโกแลตนะฮะสีน้ำตาลแดงมะฮอกกานี
สีบรอนเทาสีบรอนทองแล้วก็สีคาราเมล
ขอบอกเลยว่าไม่ว่าสีผมของคุณจะเป็นสีอะไร

สำหรับเรื่องของราคาก็ดีงามมากทีเดียวค่ะ
เพียงแท่งละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ
มีสองแพ็คเกจจิ้งให้เลือกชอบแบบไหนก็จัดไปเลยนะคะ

แบบแรกก็จะเป็นกล่องหาซื้อได้ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ต
ไม่ว่าจะเป็นร้านคามาช็อปร้านมัสสันร้านบูธร้านท็อปส์นะคะ
แล้วก็ร้านเครื่องสำอางชั้นนำทั่วประเทศ
แบบที่สองค่ะจะเป็นแบบพุ่มพลาสติกโชว์สินค้าเลย
หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ
เช่นร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ร้าน Family Mart แล้วก็ Lotus Express ด้วยค่ะ
เรียกว่าใครสะดวกที่ไหนก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้เลย
หรือถ้าหาไม่เจอก็สามารถเข้าไปสอบถาม
ในเพจเฟซบุ๊คของเคที่ดอร์คลับกันได้เช่นกันค่ะ
เอาละไปที่คุณไอ้อ้ำพัชราภากันสัก
อะไรคะพี่อ้ำ ทำอะไรปุ๊บทุกคนก็จะจับตามองหมด
คราวนี้มีคนเนี่ยขนลูกโป่งสีชมพูมาเซอร์ไพรส์คุณไอ้อ้ำถึงบ้านเลย ว้าว
หรือหัวใจนางจะเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง
เป็นที่จับตามองตลอดสำหรับคุณไอ้อ้ำพัชราภาเนี่ย
ที่ตอนนี้เพิ่งกลับมาเป็นโสดนางว่าอย่างนั้นนะ
ว่านางกลับมาเป็นโสดแต่กลายเป็นสาวเนื้อหอม
แต่ก็ยังมีข่าวคราวให้แฟนลุ้นกันว่าจะกลับไปคืนดีกับอดีตหวานใจหรือเปล่า
เพราะเห็นไปทะลงทะเลด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอยู่
แม้ทั้งคู่จะออกมายืนยันว่าตอนนี้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเอง
ล่าสุดมีเรื่องราวให้จับตามองอีกว่า
ช่วงนี้หัวใจของเจ้าตัวเนี่ยกำลังกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหรือเปล่า
หลังจากที่ ออกมาเผยภาพห้อง ที่มีเหล่าลูกโป่งสีหวานอัดแน่นอยู่เต็มห้องนางเลย
ทำเอาแฟนอยากรู้ว่าใครเอ่ยเป็นคนจัดเซอร์ไพรส์เซตใหญ่ให้กับนางถึงบ้านด้วยนะ
แล้วก็ส่งมาให้เนื่องในโอกาสพิเศษอะไรเพราะอ้ำเนี่ยโพสต์เพียงรูปแล้วก็แคปชั่นอีโมจิรูปหัวใจ
แถมไม่ได้แท็กข้อความถึงใครเลยยิ่งกระต้อม กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น
กระตุ้นกระตุ้นต่อมนะของคนที่แบบอยากรู้อยากเห็นเนี่ยอยากมากเลย
ว่าแต่งานนี้ดูซิว่านางจะมีแฟนหรือเปล่า นั่นน่ะสิคนคงอยากรู้ว่าเป็นใคร
อ่า สีอะไรนะเดาทำสีสีเดาทำ เอาหนุ่มอ่านไป หนุ่มอ่านไป
เดี๋ยวรถเมย์ต้องอ่านต่อไป นานๆจะเห็นน้องหัวเราะอย่างนี้ทีนะ
เอาเลยเอาไป สีดาวทำกระต้อมกระต้อม
พี่อ้ำจะมีหัวใจบุคนเดิมแล้วมั้ง

ไม่ได้ไปอยู่หลายวันเธอสองสามวันเมียเขาก็อยู่เป็นเพื่อนกัน

ดีค่ะเอาไปคุณชมพู่อารยาจะว่ายังไงคะ
อยู่ดีก็มีคนเอาชื่อพี่ชมพู่ไปจองดูซิ

ชื่อดังทางภาคเหนือนะคะกับเซ็งเลยทีเดียวเลยอยู่ๆก็มีบุคคลเนี่ยอ้างตัวเป็นผู้จัดการของคุณชมพู่อารยาติดต่อเข้ามาจองสถานที่พักโดยแจ้งบอกว่า
สาวชมพู่กับสามีแล้วก็ลูกน้อยเนี่ยจะเข้าไปพักในวันแล้วก็เวลาที่กำหนดคือไปบอกอย่างนี้เลย
แต่พอถึงเวลาจริงปรากฏว่ากลายเป็นใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ครอบครัวของคุณชมพู่
เป็นกลุ่มคนที่แบบว่าคึกขนองอยากจะอ้างชื่อของนักแสดงสาวแล้วก็เอาไปจองที่พักเพื่อจะเข้าไปพักเท่านั้นเอง
เพราะเขายืนยันค่ะว่าบริการทุกคนบนพื้นฐานเดียวกันหมด

เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งของคุณตั๊กบงกชบ้าง คือคุณตั๊กเนี่ยนะฮะเขาไปผ่าตัด นิ้วก้อย หลายคนก็ตกใจว่าไปทำอะไรหรือเปล่านะฮะ ค่ะ
คือมี คนเขาเป็นห่วง เป็น ใยไม่ใช่นะฮะสำหรับคุณตั๊กบงกชเนี่ยนะครับเขาโชว์แผลผ่าตัดที่นิ้วก้อยนะครับ ออกกำลังกาย เหรอเธอ
มีภาพที่คุณหมอกำลังนั่งเปลี่ยนผ้าพันแผลอยู่พร้อมกับเขียนบรรยายความรู้สึกว่างานเจ็บก็มา

พี่โอว่าไง เออมันเป็นอะไรเนอะ
ปรากฏว่าคุณตั๊กเนี่ยเขาก็เข้ามาตอบบอกว่า
ข้างเดิมซ่อมให้ตรงจ้ะ

คือนิ้วของคุณตั๊กเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ย
คือเขาบอกเขาไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะ

ที่มันคดงอนให้กลับมาตรงมีความสวยงาม
เนี่ยดูสิฮะแบบเนี้ยเนี่ยนะฮะ
โดยเจ้าตัวก็บอกว่ากราบขอบพระคุณหมออภิรักษ์แล้วก็หมอวิศนุ

เรียกว่าแฟนคลับเขาก็โล่งอกโล่งใจกันเป็นแถวนะว่าคุณตั๊กนั้นไม่ได้เป็นอะไร

ที่มดดำบอกว่าแต่ของพี่ตั๊กเขาไม่ได้เป็นแบบนี้หรือเปล่า

ก็เมื่อก่อนไงตอนคบกับแฟนเด็กอะก้อยเกี่ยวเกี่ยวก้อยสัญญากันตลอดผู้ชายเทตอนนี้ โอ๊ยโอ๊ย แต่แต่แต่คุณไม่เจ็บใช่ไหม แล้วคุณจะไปผ่าไหม ไม่เจ็บจะเป็นอะไรเลย ไม่ผ่า คุณแม่
อย่างเงี้ยนะ เออจะได้รวยเหมือนพี่หม่ำ พี่หม่ำ อ๋อ ใช่ไหม
ก็เป็นอย่างนี้
เขาเรียกว่าพิการ อย่างนี้เขาเรียกว่าพิการ ไม่ ไม่พิการ ใช่ไม่ได้พิการไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่หรอก คือพี่ขยับได้ทุกอันขยับได้ทุกข้อไม่พิการไม่ เออ

ไง ขอให้เธอเก็บคำพูดเหล่านี้ไว้นะ
สารแหน่คนอย่างเธอน่าจะโดนน้ำพัดตายไป
ฉันแช่งอยู่ทุกวันนั้น จริง ตบปาก
อยากจะให้น้ำพัดไปดูสิ

เอาเบรกแล้วเหรอเดี๋ยวกลับมาครับ

เปิดตัวกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานรู้สึกมีคุณณเดชน์
ไปเปิดตัวกับ น้องแมท ใช่เนี่ย คุณแมทด้วย
ซึ่งก็ลุ้นกันมานานนะว่าเมื่อไหร่จะได้แบบว่า

สำหรับละครฟอร์มยักษ์แห่งปีของช่องสามลิขิต

ขนทัพนักแสดงเดินพรมน้ำเงินในชุดออกงานหรูหรานั้นนะ
พร้อมเปิดตัวทีเซอร์ ครั้งแรกให้แฟนได้ชมกัน
แต่ก็รู้เลยนะเป็นละครที่ลงทุนสูงสุดและน่าดูสุดเลยอะ
แต่ในที่สุดงานนี้ก็ไม่วายมีเรื่องให้ดราม่าจนได้หลัง
ยังมีอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อต้านว่า
ขอแบนค่ะ ไม่ดูละครเรื่องนี้เพราะไม่อยากดูแมทพีรณี
ก็เขาถ่ายกันไปแล้วเนาะก็ดูดูไปเถอะซึ่งก็รับบทเป็นนางเอกแหม
อาชีพของใครอาชีพของมันเนาะ ซึ่งรับบทเป็นนางเอกของเรื่องนี้
งานนี้ก็คาดว่ากระแสต่อต้านดังกล่าวเนี่ยน่าจะมีสาเหตุจากกระแสดราม่าของแมทนั่นแหละ
ที่ประกาศเปิดตัวกับสงการเตชะนรงค์แล้วก็เหมือนกับหลังมันก็ยิ่งมีข่าวว่า
ทั้งคู่จะแต่งงานกันอีกรอบนึงคุณ สงกรานต์จะแต่งงานกันอีกรอบนึง ค่ะ
แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าควรอันนี้จริงควรแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันนะ
เพราะละครเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีแค่แมทณเดชน์ก็เล่น พี่น้องโอ้โหสร้างฉากเป็นสิบสิบล้าน อืม
นักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานจะดูที่ ผลงานที่ดีดีกว่า
อย่างไรก็ตามลิขิตรักข้ามดวงดาวเนี่ยเป็นละครที่มาจากเกาหลี
แล้วเอามารีเมคมีคิวออนแอร์สิบเจ็ดกันยายนนี้นะฮะ
แล้วก็ต้องดูว่ากระแสจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาบอกถ้ามันดังปุ๊บแมทกลับมาทันทีนะ

ไม่คุณแม่เพราะว่าที่เขาอย่างนักวิชาการเขาวิเคราะห์

เขาบอกว่าทำไมทีแบบดาราฮอลลีวูดเนี่ย
ไทยเนี่ยทำไมถึงไม่คนถึงไม่ดู เพราะเขาว่า เพราะว่าเนื่องจากชีวิตอะของดาราไทยหรือ เขาไม่ดูจริงๆใช่ไหม
แต่ก๊อสซิบของดาราไทยเนี่ยมันลงลึก แล้วพอมันถูกตีแผ่เยอะไม่ว่าจะคู่ไหนคู่ไหนที่เลิกลากันเนี่ย

คือมันดูแบบว่าทำให้คนไม่เชื่อในการแสดงนั้น

อย่างกรณีนี้แล้วก็คู่กรณี
คู่กรณีที่เชื่อมโยงคือคุณแอฟทักษะออนเนี่ย

พอคนเนี่ยคนก็ไปอินสงสารคุณแอฟอะไรอย่างนี้

รู้สึกว่าตัวละครนั้นดูร้ายนะ
แต่ทำไมเวลาเล่นแล้วเราดูซอฟต์อะไรอย่างนี้

มีแฟนเป็นเลขาบ้างเมียน้อยเป็นเลขา

มันแซ่บกว่านี้ก็คือละครก็จบไป

เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ

ดูเฟซบุ๊กเนอะดูเขาไลฟ์กันเนอะ

แล้วดูลองอ่านข่าวแบบลึกๆอย่างคดีฆ่ากันตายเนี่ย ฉันว่าหนังที่สร้างๆกันอยู่สู้
คดีจริงไม่ได้สักคน ถูกป่ะคุณแม่ จริงมันต้องแบบ โอ้โหจริงป่ะล่ะเหมือนครั้งที่แล้วที่เป็นแฟนกันมาแล้วถูกแฟนชื่ออะไรนะกัญชัยที่ถูกแฟน
ตัวเองฆ่าทิ้งอะที่เป็นข่าวดังอะ เยอะมากหลายหลายข่าวมาก
แสดงที่คนนี้แทบจะแบบว่าไม่ค่อยมีข่าวเช้าออกมาให้เราเห็นเท่าไหร่เลย
แถมยังมีความตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานด้วยนะ
สำหรับนางเอกสาวคุณพรีมระนิดาและล่าสุดค่ะไม่ได้เจอน้องนะคะ
ก็อัปเดตเรื่องราวชีวิตกันซะหน่อยนึง
ซึ่งงานนี้เนี่ยสาวพิมก็เปิดเผยถึงเรื่องความรักซะด้วย
เจ้าตัวก็ตอบแบบเขินบอกอย่างนี้
เรื่องตอนนี้เนี่ยนะคะหัวใจก็โอเคเรื่อยค่ะ
มีหนุ่มคุยค่ะถือเป็นกำลังใจดีของเรา
ก็อย่างที่บอกว่าเพิ่งเรียนจบอยากสนุกกับงานมากกว่า
แต่พอดีช่วงนี้เนี่ยดันมีกำลังใจดีเข้ามา
เราก็เลยยินดีที่จะมีกำลังใจดีตรงนี้เข้ามาในชีวิตของเราด้วย
อะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราเปิดใจคุยกับคนนี้
น้องบอกว่าอะไรที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วทำให้เรารู้สึกดี
มันไม่ใช่ขัดกับอาชีพไม่ได้ส่งผลกระทบกับครอบครัวและงาน
มันก็ดีมันก็โอเคไม่เห็นมีอะไรไม่ดีเลย
ก็เลยรู้สึกว่าเรามีตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลาย
มันก็ดีค่ะ เขาเข้าใจและสนับสนุนในการทำงานของเรา
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยคุยกันมานานแค่ไหนแล้ว
น้องบอกว่ารู้จักกันมานานแล้วค่ะแต่เพิ่งจะมีโอกาสมาพัฒนา
แล้วก็มาสนิทกันหลังจากที่เรียนจบเขารอให้เรียนจบก่อนด้วย
ครอบครัวแล้วก็พี่เพื่อนในวงการได้เจอบ้างหรือยัง
เขาบอกว่าไปเจอกันค่ะทุกอย่างอยู่ภายใต้สายตาของผู้ใหญ่
เพื่อนและผู้จัดการของเขาด้วย
เพื่อนช่วยแอบเช็คประวัติหนุ่มคนนี้ให้ไหม
ก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะนิดนึงไปถามเพื่อนของเพื่อนว่ารู้จักคนนี้ไหม
นิดนึงค่ะเพื่อนช่วยสกรีนช่วยดูให้ อืม
มันก็เป็นแบบรักใสน่ารัก

อีกเรื่องหนึ่งนะคุณอุ้มลักษณะนะครับ
เป็นสายเปย์ถอย รถป้ายแดงให้สามี ค่ะ โอ้
คุณอุ้มลักษณะนะครับคุณแม่หุ่นแซ่บของน้องดิสนี่
ลูกสาวสุดที่รักตั้งแต่คลอดลูกเมื่อสี่เดือนก่อนนะครับ
คุณอุ้มก็ทุ่มเวลาให้กับครอบครัวอย่างเต็มที่นะครับ
เป็นคุณแม่แบบเต็มตัวเลย

กับคุณสามีก็คือคุณบอลกฤษณะ นี่นะฮะ

แต่ก็ไม่ลืมที่จะเติมความหวานให้กันนะฮะ

กับรถคันใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งจะซื้อนะครับ
ซึ่งทางคุณอุ้มเองก็ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับสามี
นี่ ดูเลย นี่นะฮะ

ของขวัญวันเกิดให้สามีขับไปตลาด
มีการแฮชแท็กนะครับรถซื้อแกงจะแรงได้ไง

คุณบอลเองก็ได้โพสต์รูปภรรยาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ

ภรรยาซื้อให้เอาไว้ไปจ่ายตลาด

แถมยังเห็นเลขทะเบียนสวยด้วยนะฮะ
ดูเลขซะก่อน๒๙๕๕เห็นไหม
ภาพนี้นอกจากรถแล้วคนก็ยังโฟกัสไปที่หุ่นของคุณอุ้มด้วย
ดีเลยลงเร็วเนอะเป๊ะปังเลย
ไม่แต่ตอนแรกก่อนที่ช่วงที่พี่เขาท้อง
เขาเป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วเขาออกกำลังกายมาอยู่แล้ว

หมายถึงว่าในในช่วงก่อนที่เขาจะท้องเนี่ย

พอแบบคลอดปุ๊บทุกอย่างมันเลยลงแบบรวดเร็ว

ใช่นี่ภาพเมื่อวานก่อน ลงแล้วว่า

ลงเร็วมากจริงแต่เขาออกกำลังกายมาตลอดอยู่แล้ว

แข็งแรงเร็วมากอะ
หลังจากที่กลายเป็นประเด็นดราม่าฮะ

ว่าถูกขโมยผลงานไปโดยใช้โดยไม่
ผู้จัดการประกวดได้ล่อนแถลงการชี้แจงอย่างนี้
การออกแบบชุดประจำชาตินะฮะ

จากการประกวดชุดประจำชาติในครั้งนี้
มีเกณฑ์การตัดสินที่ประกอบไปด้วยปัจจัยหลายประการ
โดยมีคณะกรรมการจากหลากหลายภาคส่วน

แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางภาคเอกชน
ซึ่งมีการประกาศชุดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ชนะเลิศก็คือนายอลงกรกองอินจากชุดผีตาโขน
จริงแล้วความคิดแล้วก็แรงบันดาลใจ
จากสีสันความสนุกสนานจากเทศกาลผีตาโขนนี่แหละ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแล้วก็เป็นศิลปะที่ทางภาคอีสานของเราด้วย ค่ะ
เพื่อเผยแพร่สู่ประชาคมโลกสายตาชาวโลก

อย่างไรก็ตามการประกวดการออกแบบชุดประจำชาติในรอบนี้
เป็นเพียงการนำเสนอความคิดแล้วก็แบบร่างเบื้องต้นของชุดเท่านั้น
โดยผู้ประกวดนะฮะออกแบบดังกล่าวจะแสดงให้ถึงความหมายภาพรวมของชุดเนี่ย
โดยยังไม่มีการผลิตขึ้น
ก็คือว่างแบบร่างยังไม่ผลิตขึ้นยังไม่เป็นชิ้นงานแต่อย่างใด
แต่ยังไม่ใช่แบบสุดท้ายที่ในการผลิตชุดดังกล่าว
คือที่เขาประกวดกันคือเขาประกวดไอเดีย

แต่ไอ้ที่แบบเป็นชุดอย่างนี้ยังไม่ออก

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ถือว่าเป็นการก๊อปปี้
แต่คนที่ส่งไปเนี่ยคือไปตัดของเขามาปะ
ไปตัดภาพอันนี้ซ้ายมือไปปะของตัวเอง
แล้วก็ส่งประกวดว่าจะได้ไหม
แล้วปรากฏว่าเขาตัดสินมามันได้ไง
บอกทางเจ้าของเดิมบอกว่าขอโทษ
ที่แบบว่าเขาตัดมาปะอะไรอย่างนี้ก็ยอมรับตรงอะไรอย่างนี้
ก็แน่นอนก็ตอนนี้ทางผู้จัดนะ
เขาขอยืนยันในการตัดสินผลการประกวดดังกล่า
แล้วขอให้ความมั่นใจว่าชุดประจำชาติเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของกองประกวด

จะเป็นผลงานที่ผ่านการกันกรองด้วยวิธีการที่โปร่งใสตรวจสอบได้และถูกต้องที่สุด
ก็คืออันนี้เป็นแบบร่างขึ้นมาก่อนนั่นแหละ
เลือกเลือกแบคทีเรียต่างๆ อีกว่า จะเป็น ผ้าไหม ผ้าแก้วผ้าอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะมาทำยังไ ง
ก็คืออันนี้คือแนวไอเดีย แนวไอเดีย
คนก็มองว่าถึงแม้จะเป็นแนวอันนี้ก็คือเป็นการขโมยมาอยู่ดี
ก็เป็นการเอามาขโมยเข้ามาอยู่ดีเพราะคุณใช้คำว่าตัดปะเลยไง